เรื่องนี้เนี่ยนะคะแม่ติดใจสาเหตุการตายของลูกน้อยวัยสามขวบ

แต่ว่าท้ายที่สุดคือลูกเสียชีวิต
ทีนี้ อยาก รู้ไง ใช่ อยากรู้ว่าสรุปแล้วเนี่ยลูกตายเพราะอะไรกันแน่เรื่อง เรื่องนี้ มีเงื่อนงำ อืมครับ
นี่ถึงขนาดจะขุดศพน้องขึ้นมาชนะสูตรนะ
ก็นี่ไงจะพิสูจน์การตายใหม่อีกทีนึงเนี่ยนะคะ
แม่น่ะพาลูกส่งโรงพยาบาลเอกชนไปในตัวเมืองสระบุรี
ตอนแรกลูกหอบใช่ไหมหมอบอกว่าลูกหลอดลมอักเสบ

แต่ว่าทำไมอาการลูกถึงหนักขึ้นพาส่งโรงพยาบาลอีกรอบนึง
สุดท้ายลูกเสียชีวิตแล้วหมอบอกว่าน้องเสียชีวิตจากปอดอักเสบ

ตอนแรกบอกหลอดลมอักเสบตอนหลังถึงปอดอักเสบ
นี่เกิดขึ้นตั้งแต่ ยี่สิบเก้า ต่อ สามสิบ มกรานะคะ
ทีนี้วันนี้เลยทั้งพ่อทั้งแม่แล้วก็ทนายความ
เรียกร้องให้หน่วยงานให้โรงพยาบาลมาชี้แจงสาเหตุการตายหน่อย

คิดดูสิตั้งแต่มกราจนถึงเดือนนี้พฤศจิกาแล้ว
ทำไมยังไม่มีอะไรคืบหน้าร้องมาก็หลายหน่วยงานแล้วอะค่ะ
ทีนี้ทางด้านกรรมการประกันสุขภาพแห่งชาติ
จังหวัดสระบุรีอย่างนางบุภาวรวัฒน์
บอกว่าพอทราบเรื่องมาช่วยดูว่าจะสามารถประสานหน่วยงานไหน
เพื่อให้น้องที่เสียชีวิตไปได้รับความเป็นธรรม
เพราะว่าตอนที่มาโรงพยาบาลมารักษาด้วยอาการหลอดลมอักเสบ
แต่พอดูเอกสารของน้องอ้าวทำไมมันเป็นรูปแบบปอดอักเสบ
มันแปลกไงเพราะว่ากลายเป็นว่ารักษาอาการหนึ่ง
แต่ไปเสียชีวิตอาการหนึ่ง ทนายความค่ะ ครับ
ทนายอาลัยรักวรวัตรก็บอกนะคะบอกว่า
พาพ่อแม่มาร้องทุกข์กับตำรวจที่สพเมืองสระบุรี
คดีนี้มีคนตายก็จริงแต่ตำรวจยังไม่ได้ชนะสูตรพลิกศพ
และอีกอย่างหนึ่งแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านนิติเวช
ก็ยังไม่ได้รับยังไม่ได้ไปรับรองการตายว่าเพราะอะไรกันแน่
มีแต่โรงพยาบาลที่พาเด็กไปหานี่แหละ
บอกว่าน้องเป็นโรคปอดอักเสบ
แล้วก็ขอความร่วมมือไปยังสาธารณสุขจังหวัด
ให้เข้ามาเป็นพยานด้วยในการที่จะขุดศพน้องขึ้นมา
เอาไปชนะสูตรพลิกศพหาสาเหตุการตายที่แท้จริงด้วยนะคะ ครับ

เรื่องที่มีการขุดศพลูกขึ้นมาเนี่ยนะ

ก็รู้สึกดีที่ลูกจะได้รับความเป็นธรรม

ไม่ได้อยากเห็นลูกในสภาพแบบนี้
การต้องสูญเสียลูกมันเจ็บปวดมากพอแล้ว

ขึ้นมาชนะสูตรอีกไม่รู้เขาจะทำอะไรกับร่างของลูก
จะผ่าจะอะไรก็ตามแต่ก็อยากขอความเป็นธรรมให้กับวิญญาณของลูก
แม่บอกเลยนะว่าเดี๋ยวจะเก็บร่างของลูกไว้จนกว่าลูกจะได้รับความยุติธรรมค่ะ